ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะสำหรับการเตรียมตัวไปเที่ยว
ไปดูความรู้กันก่อนนะคะสำหรับงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่า
แข่งเรือยาวที่จังหวัดสุราธานี
วันเก้าคืนเต็มนะคะคุณผู้ชมต้องเตรียมตัวให้ดี
แล้วก็ต้องมีความรู้กันก่อนนะว่าในเก้าวันนี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ

งานอะไรอย่างไรครับท่านครับ ครับ
เป็นงานประจำปีของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ครับ
ซึ่งเป็นงานมีอันมายาวนานเป็นร้อยร้อยปีมาแล้วครับ นะครับ ครับ
จัดอย่างยิ่งใหญ่ทุกปี

นี่เมืองสุราธานีเขานี่เที่ยวเมืองร้อยเกาะ
เลาะคลองร้อยสายไหว้พระร้อยวัดมหัศจรรย์เมืองคนดี ครับผม
แล้วปีนี้มีความพิเศษแตกต่างจากปีอื่นอย่างไร
ครับปีนี้ก็มีความพิเศษจากแตกต่างจากปีอื่น
ครับเพราะหลังจากที่เราได้เซ็น เอ็ม โอ ยู กับ อุบล

อ๋อมีทำข้อตกลงกับ ท่านอุบลเนี่ยบ้านสาวคนนี้

เราชาวพุทธวิถีพุทธ
เข้าพรรษาต้องไป อ๋อ อุบล
ออกพรรษาต้อง นะครับ มาสุ ราษฎร์ สุ ราษฎร์

อกพรรษา ซึ่งเข้าพรรษาไปอุบล ครับ
ผมตั้งใจบอกว่าให้เป็นโซโลแกนได้เลยว่า
เข้าพรรษาไปเที่ยวอุบล แห่เทียน เข้าวัด ครับ ครับ ค่ะ ค่ะ
ออกพรรษาก็เชิญพระออกมาที่สุราษฎร์ก็คือออก ชักพระทอดพระป่าอ๋อครับ
เพราะว่างานครั้งนี้จัดขึ้นในช่วงของวันออกพรรษาพอดี
ครับวันออกพรรษาครับวันแรมหนึ่งค่ำของเดือนสิบเอ็ดของทุกปี สิบเจ็ด ตุลา

ดังนั้นไล่เรียงลำดับการจัดงานซะหน่อยฮะท่านนายกเทศครับ
ว่ามีการจัดอะไรบ้างในช่วงกิจกรรม เก้า วันฮะ ครับ
เราปีนี้ เราได้เริ่มนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของตุลาคมนะครับครับ ครับ
วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า ถ้านักท่องเที่ยวมาทั้งหลายนี่ก็มาดูการ ครับ
ไปชมทุกวัดทุกวัดนะครับ การทำ อ่ารถพนมพระเรือพนมพระ

นี่ภาพจำลองและภาพจริงท่านที่ขบวนแห่ สวยงามมากครับ
คือเป็นช่วงเริ่มการท่องเที่ยวคือไม่ได้ไปดูเฉพาะวันที่มีงาน
แต่ไปดูเรื่องของวิถีการทำกันก่อนว่าเรือพนมพระ
แต่ละวัดแต่ละจุดทำอย่างไร

ไม่ว่าผู้เฒ่าเด็กเล็กคนหนุ่มสาวอะไรมาร่วมกันทำเพื่อประดิษฐ์
พื่อจะได้โชว์ งานในวันนั้นครับ โอ้อืม
ทุกวัดเลยไหมครับท่าน กี่วัดเนี่ยที่จะ ทุกวัดเลยครับ เป็นร้อยวัดครับ
เป็นร้อยวัดครับ ครับ แล้วก็เสร็จไปดูให้ชาว โอ้เที่ยวสนุกเลย ค่ะ

ของเขาด้วย อ๋อเขาก็ตั้งไว้หน้าบ้านของเขาครับผม ครับครบจะประดิษฐ์ประดอยเขาจะ เอาเอ่อชีวประวัติของพระพุทธเจ้า

เป็นของแต่ละบ้านเลยหรือว่า
เป็นกลุ่มชุมชนก็ได้คะแบ่งแบบไหนคะ

บ้านเรือนประชาชนมีกันครบเลย
แล้วหลังจากนั้นได้ดูอะไรอีกครับนั่นฮะ
ก็หลังจากนั้นครับพอหลังจากนั้นก็
พอคืนวันที่วันที่สิบหก ครับ ค่ะ

คืนนั้นจะมีการฉลองละ ฉลองทั้งพุ่มพระป่า อ่าฮะ ครับ
ครับ อ๋อ ครับ อืม ให้มีการประกวดพุ่มพระป่า เรือพนมพระรถพนมพระและแข่งเรือยาว ก่อนฉลองคืนนั้นเรียกว่าเป็นค่ำคืนวันที่สิบหกค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน อ๋อ ฉลองกันที่ จุดไหนคะ? ครับ ที่ริมเขื่อนแม่น้ำตาปีแล้วก็

และเห็นว่ามีการแสดงแสงสีเสียงต่างนานามากมายนะในงานเฉลิมฉลองเนี่ยครับท่าน
ครับก็วันนั้นก็คือคืนวันที่ สิบหก เราฉลองถ้วยพระราชทานนะครับครับ

แล้วก็เอาปีนี้เป็นปีที่ปีแรกที่ทางอุบลได้เชิญ รถเทียนที่ได้ชนะเลิศของ การประกวดที่ผ่านมา

มีการตั้งวางไว้ที่จุดไหนคะสำหรับประชาชนที่อยู่ภาคใต้อาจจะไม่ได้ค่อยมีโอกาสเดินทางนะมา
มาเที่ยวที่อุบลราชธานีอยู่จุดไหนคะต้นเทียนต้นนี้ ต้นเทียน
ต้นเอ่อรถเทียนรถนี้นะครับ ทางอุบลจะเอาไปผลิตให้เอาไปทำที่สุราษฎร์เลย ครับ
ครับ นะไปทำที่สุราษฎร์จะได้ให้คนสุราษฎร์รู้ว่าการทำ แกะเทียน การแกะเทียน

ที่วัดไซที่วัดไซใจกลางเมืองเลย อ๋อ
เราอาจจะนอนตอนเช้าแต่ต้องรีบตื่น
เพราะว่าสิบเจ็ดงานบุญใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับคืนสิบหกเราก็ดูฉลองจนนอนนิดหนึ่ง เช้า มืด เช้ามืดนะครับ เราก็ มา ชักคุ้ม ประมาณหกโมงเช้าเช้ามืดนะฮะ มาชักคุ้มชักการชักคุ้มก็คือการ นิมนต์พระ มานะ ครับคือประครับ นอน นิดหนึ่งท่านนายกนอนนิด หนึ่ง ค รับ อ่าฮะ อา นอนนิด หนึ่งอ่าฮะ ครับ คืออะไรยังไง ฮะท่านคือชักคุ้ม ครับอ่าฮะค่ะเพณี
ชักพระทอดพระป่านี่เป็นการวันออกพรรษา คือวันที่ สิบเจ็ดตอนเช้ามืด ก็คือพระออกพรรษาแล้ว นะครับพระ ครับค่ะ อ๋อครับ
ชาวบ้านก็เตรียมของที่พระซึ่งได้จำพรรษา ไว้ในวัดสามเดือน ออกพรรษาวันนั้นก็ชาวบ้านก็ได้เตรียมพุ่มพระป่าที่เราทำอยู่ ครับ จัด
สาวงค์ต่างให้กับพระก็วันนั้นเช้านั้นก็
ชักพุ่มพร้อม ๆ กัน นะครับ ครับ งานบุญ ใหญ่ นะ งานบุญใหญ่มาก
แล้วก็เห็นว่าหลังจากทำพิธีแล้ว
ก็จะเป็นขบวนแห่ชักพระ ทั้งทางบกทางน้ำเลยตลอด ทั้งวัน เลยใช่ไหมฮะใช่ครับใช่ครับอ้อ
ก็พอหลังจากชักพุ่มกันเสร็จพร้อมกันเสร็จก็ประมาณแปดโมง แปดโมงเช้า ครับ

ชักพุ่มเสร็จเขาไปแต่งตัว ไปแต่งเนื้อ แต่งตัว กันมา ก็ มา ชักพระนะครับทาง บก ครับอย่างนี้ ครับครับ ก็ มาชักพระทางบก นะครับ อา แต่งตัวสวยงามหน่อย อืม งานบุญลักษณะภาพแบบนี้ใช่ไหมคะนี่งานนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ เอออืม ครับ ท่าน พูดถึงความยิ่งใหญ่ของขบวนชักพระทั้งทางบกทางน้ำหน่อยครับ ครับ ก็ขบวนชักพระนะครับ เป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่ เป็นเป็นวิถีชาวบ้านจริง ๆ วัดใครวัดมัน อ่านะครับ และชาวบ้าน อืม ครับ ค่ะ
แถวนั้นนะครับ ลองดูในภาพนะครับว่าชาวบ้านที่มานะครับ ไม่ใช่สาวสาวหรือยังไงคุณอายุ ผู้สูงอายุทั้งนั้นนะฮะ มารำมายิ้มแย้มแจ่มใสครับ ครับ คือทุกเพศทุกวัยดีใจ
ที่ได้ทำบุญกันวันนี้ ครับดูสิครับภาพเป็นการเอามาผู้สูงอายุ

เขาถือว่าการลากพระของ สุราษฎร์นะครับเป็นการบุญ
บุญใหญ่นะ บุญใหญ่นำพระออกจากวัดเพื่อมาโปรดสัตว์
ก็คือว่าเพื่อมาให้ชาวบ้านได้มาทำบุญ
ในวันออกพรรษา นะครับ เป็นเป็นอย่างนั้นครับอ๋ ออืม
ท่านครับเห็นเขียนในนี้บอกว่า
คือภายในวันเดียวเนี่ยคุณจะได้ไหว้พระเป็นร้อยวัด
จากการจากการชักพระจากขบวนนี้
ก็ดูสิครับว่า เราอุตส่าห์ไปไหนมาไหนว่า ครับ
ไหว้พระเก้าวัดหนึ่งวัน เก้าวัดก็เหนื่อยแล้วนะคะ
ยิ่งใหญ่เหนื่อยแล้วครับ แต่ว่าไปสุราษฎร์วันนี้ได้รอยวัดแน่
เพราะว่าทางสุราษฎร์ธานีนี้ได้เชิญพระทุกวัดนะครับ
เป็นร้อยร้อยวัด ขบวนทั้งหมดประมาณ
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยขบวนก็ คือร้อยวัด ค่ะ
สักกี่กิโลครับท่านสมมุติท่านดูจากขบวนโอ้โหอยู่ตรงนี้ยาวไปถึงนู้นฮะ

เตรียมเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่บริเวณริมถนน
ซึ่งจะมีขบวนชักพระ

ทีนี้เราจากวัดหลวงพ่อพัฒน์ตรงไปแล้วก็ไปอยู่หน้าสะพานนาริศ

แล้วก็จะได้ไปทำบุญร้อยวัดในหนึ่งวันแน่นอน เป็นมหัศจรรย์โอ้ โห

ขบวนแห่นี้ไปเสร็จสิ้นตรงไหนอย่างไร
แล้วก็จะอยู่จัดโชว์จุดไหนฮะรวมถึงขบวนชักพระทางน้ำด้วยท่าน
คือขบวนแห่เราเริ่มต้นจากหน้าถนนหน้าเมืองก็คือ จากหลวงพ่อพัดวัดหลวงพ่อพัด ครับ ครับ
ไปสิ้นสุดที่สะพานนาริศริมคลองแม่น้ำตาปี ครับ
ก็ไปสิ้นสุดแล้วไปจอดตรงนั้นให้ทุกวันทุกคน ได้ไปทำบุญทุกวัดทุกวัดครับ
ไม่ว่ากลางวันกลางคืนมีครบหมดนะครับ
ครับ ครับ ทำได้หมด เราจอดว่าอยู่จนกระทั่งวันถึงวันที่

สำหรับคนที่สงสัยแล้วก็ไม่เคยไปเที่ยวประเพณีนี้นะคะ

พอไปทำบุญในช่วงกลางวันสำหรับชักพระแล้ว
ช่วงกลางคืนมีเรือทางน้ำอันนี้ทำบุญแบบไหนคะ

คือเรือเรือพนมพระนะครับ
ก็ทางน้ำก็คือเราจะมีในคืนวันที่ สิบเจ็ด

ก็ได้ให้ชาวบ้านนำเรือมาลากเรือพนมพระ

ส่วนการทำบุญก็คือทางน้ำก็ให้คนที่
เพราะว่าแม่น้ำตาปีนี่และมีคลองร้อยสาย ค่ะ
บุคคลที่มาทางเรือก็มาทำบุญในในเรือพนมพระ
เหมือนวิถีชีวิตสมัยก่อนเลยนะครับ

จากเมื่อก่อนสมัยก่อนเรือรถพนมพระไม่มี
มีเรือพนมพระเพราะว่าเมื่อก่อนนี้

ก็เลยมาจากเรือพนมพระ

สุราชเรารู้เมืองร้อยเกาะอยู่แล้วเนาะโอ้โห
ดูความงดงามความยิ่งใหญ่ตรงนี้
ท่านฮะอยากจะเชิญชวนประชาชน

หลังจากนั้นที่ถ้ายิ่งมีการจัดงานอีก

ก็คือว่าเราจะมีการสนุกสนานกัน

เพราะความวิถีวิถีของพวกเรา ยังไงคะ

เราพอเราอยู่คลองร้อยสาย

ครับ โอ้ สนุกแน่สามัคคีแน่ ชิงถ้วยพระราชทาน อ๋อ ครับเพราะเรามีการ

มาวันไหนก็ได้ทำบุญได้ร้อยวัดแน่นอน
แต่อยากให้ไปอยู่ยาวเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่างานนี้เขามีเก้าวันเต็มนะคะ
ก็คือถ้าเริ่มกันตั้งแต่วันที่สิบสามก็มีแข่งเรือยาวแล้ว
แล้วก็ไปดูวิถีวัฒนธรรมการทำเรือต่าง
ซึ่งจะใช้ทั้งในพิธีชักพระแล้วก็เรือพนมนะคะ
แล้วก็ท่องเที่ยวได้ทั้งเก้าวันเลยนะ
ไม่ใช่เฉพาะท่องเที่ยวเข้า วัดนะครับ นะค่ รับสิบ นี เอ

อย่าลืมว่าสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นเมืองคนดี อืม อ่า
นะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ให้นักท่องเที่ยวไปอีกมากมาย ครับ
ก็คือว่าเราสามารถมาเที่ยวงานนี้

ครับ อา เราก็สามารถไปเที่ยวเกาะแก่งได้

หรือว่าขึ้นไปอุทยานเขาศกก็ได้
ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย ท่านนายก

เพราะว่าเรางานเดือนสิบเอ็ด
นี่ครับเป็นงานที่เราทุกคนรู้จักมาตั้งแต่เกิดมาก็ทราบแล้วว่าเราจะมีงานประเพณีชักพระ ผูกพันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สองสาม ปีนี้ เราได้เชิญชวนนะครับ เรามีนักท่องเที่ยว ผูกพันกับประเพณีนี้มาตลอด ค่ะครับ
ที่พุ่มพระป่าเขาก็ได้มาร่วมทำบุญด้วย
ใช่ค่ะมาร่วมเรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยภาคใต้กันด้วยนะคะ
แล้วพอเที่ยวเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวเกาะกันต่อ

ท่านครับหลังจากนี้เป็นต้นไป

หลังจากนี้เรื่องการท่องเที่ยวสุราธานี
จะมีการส่งเสริมอย่างไรต่อไปฮะ

ครับ ต่อเนื่องนะ ครับเราก็ส่งเสริมกัน ต่อเนื่องไปไม่
ไม่ใช่เฉพาะงานประเพณีชักพระนะครับครับ
เราพร้อมอยู่ชาวสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีนะครับ

เรามีสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆนะครับ
เรามีการท่องเที่ยวทางทะเล

มีสิ่งที่นักท่องเที่ยวอยากจะคิดอยากจะเที่ยวในชนิดไหน
อยากเที่ยวป่าได้ป่าอยากเที่ยวเขาได้เขา

คิดพอเมื่อเที่ยวแล้วรู้สึกท้องหิว อ่าฮะ

ของกินนะครับสุราษฎร์ธานีมีครบครับ
ช่วงนี้ก็นางเงาะนะครับ นางเงาะ ค่ะ
โรงเรียนที่อร่อย ทุเรียนก็สารหวานหอมครับครับ

และสำสำคัญที่สุด นะครับ ครับ

และอร่อยที่สุดเรียกว่าอร่อยที่สุดใน โลกนี้ได้เลยครับ
ว่า เพราะว่าแม่น้ำ อาหารทะเลของเขาเรียกว่าเป็นอาหารทะเลสองน้ำ นะครับ โอ้โฮอยากอืม

ลองไปชิมดูว่า ปูม้าเป็นเป็นเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง อา

และยิ่งไปงานนี้ได้เที่ยวได้บุญที่ยิ่งใหญ่ด้วยสำคัญมากนะครับ
พูดถึงองค์จำลองตรงนี้หน่อยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการจัดงานด้วยใช่ไหมครับท่านฮะท่านนายก ใช่ครับ

นั่นก็คือเราได้ได้เชิญพระในวัด ขึ้นมาตั้งบนบุษบก นะครับครับอืม ครับ
เราจะมีพระขึ้นมานั่งอยู่บนนี้มาพรมน้ำมนต์

ถือว่าเป็นการรับบุญรับกุศลต่างๆได้เลย
แล้วเราจะมีบาทให้ทุกคนทำบุญได้

หรือช่วงนี้ไปเที่ยวกันก่อนก็ได้อยู่ยาวอยู่ยาว
แต่ว่างานมีเก้าวันเต็มนะคะ สิบสามถึงยี่สิบ
แต่ว่าวันสำคัญสำคัญนี้จะอยู่ที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด นะคะ

เชิญชวนได้เลยฮะใช้เวลาตรงนี้นะครับท่านฮะ

ก็เป็นประเพณีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ

เรายังมีห้องพักที่ราคาไม่แพง
สะอาดสะอ้านและใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับ
ก็อยากจะยินดีว่าชาวสุราษฎร์ธานีก็ยินดีต้อนรับพร้อมทุกอย่าง
ไม่ว่าประเพณีวัฒนธรรม หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ
แล้วเราก็แล้วก็อาหารการกินต่าง
เราได้ควบคุมไว้ เรียบร้อยไม่ให้มีการ
พอมีเทศกาล ก็ขึ้นราคาไม่มี ครับเหมือนราคาปกติ ครับ ไม่มี
เพราะว่าเหมือนชาวสุราชเขาก็พร้อมใจกัน

ผู้ประกอบการต่างร่วมมือกันตลอดทุกปีอยู่แล้ว

ชาวจังหวัดสุราธานีเชิญชวนกันนะครับ
สำหรับประเพณีชักพระทอดผ้าป่าแข่งเรือยาว
แล้วก็ที่สำคัญเราจะได้เห็นการเชื่อมโยง
เชื่อมโยงวัฒนธรรมเชื่อมโยงจังหวัดในการท่องเที่ยว
ภาคใต้ ค่ะตั้งแต่ ใช่ฮะ

นี่เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆเลยนะที่เชื่อมโยงกัน

ครับ ครับ ยินดีด้วยครับ

ท่านนายกเทศมนตรี นครสุราธานีนะฮะ

ขอบคุณท่านครับ โอ้มีงานดีๆแบบนี้รายการของเราก็อยากจะบอกต่อนะครับ ขอบคุณครับ
เพราะอยากให้คุณผู้ชมไปเที่ยวท่องเที่ยวเมืองไทย

วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปทั้งพบคอลัมป์ใหม่สุขสุด
ส่วนช่วงนี้นะ ดูเวลาแล้วนะ ใกล้แล้วนะ ครับดูเวลาแล้ว
ใกล้แล้ว สำหรับข่าวใส่ไข่นะคะ วันนี้จะมาพูดถึง
เรื่องของการที่มีคนไปทำลายอัฐิ
ของคุณปอทฤษฎีที่วัดนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่งก็ถือว่า
สำหรับอารมณ์และความรู้สึกของบรรดาญาติต่างๆนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ข่าวใส่ไข่นะครับจะมาอยู่กับเรา

แต่วันนี้แม่หมดเวลาของเช้าสดใสแล้วท่าน
แต่สดใสจริงนะ
อยากไปเที่ยวจริงและแน่นอนสัญญาว่าจะไปเที่ยวด้วยพี่น้องชาวสุราธานี
ต้อนรับคนไทยทุกคนเลยและนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะครับ
ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้ววันจันทร์นัดกันใหม่ตีห้า
เจอกันกับเช้าสดใสกับสองสอสืบสกุลสุภาษา
วันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป